ล่าสุดกลับมาพร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่
เขาบอกว่าเป็นซิงเกิ้ลที่เศร้าที่สุดตั้งแต่เคยทำเพลงมาเลยนะ
สำหรับเพลงที่มีชื่อว่าจดหมายจากวันวาน
ซึ่งมีเนื้อหาที่ทุกคนน่าจะเคยพบเจอในชีวิตหนึ่ง
เวลาที่เราเก็บหรือว่าทำความสะอาดห้อง
แล้วไปพบเจอกับจดหมายหรือว่าการ์ดที่เคยเขียนไว้

ทำให้หัวนึกถึงความหลังและคนรักเก่ากับความทรงจำดี

เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เศร้าที่สุดตั้งแต่พวกเขาเคยทำมาเลย
จนทำเอาตัวเองเกือบเสียน้ำตาตอนอัดเสียงเลยนะคุณ ก็ตอนอัดเสียงเนี่ย
ค่อนข้างทราบซึ้งครับ
เวลาร้องไปถ้าเกิดคำมันสวย
หรือคำมันมีความหมายดี

คนที่ฟังเนี่ยจะรู้สึกว่าถ้าเกิดโดนใจมันจะจุกอกครับ
ถือว่าจริงก็ถือว่าเป็นความแปลกอีกอย่างหนึ่ง

ฝากซิงเกิ้ลเพลงช้านะครับ
เพลงนี้ บอกไว้เลยว่าขึ้นชื่อว่า

อ่าตอนนี้เนี่ยยอดวิวจดหมายจากวันวาน
ล้านกว่าแล้วนะจ๊ะไม่ธรรมดานะ